ทีนี้หลายคนอย่างที่บอกยกย่องให้คุณบินเป็นฮีโร่ไปแล้ว

นายกล่ะทำยังไงหลายคนก็เปรียบเทียบชัดเจนเลยว่า
โอ้โหขนาดคนธรรมดาเนี่ยนะ
เขายังเอาเงินตั้งล้านหนึ่งส่วนตัวมาช่วยนู่นนี่นั่นนู่น
นายกอยู่ไหนไปทำกับข้าวอยู่ที่ไหน
หลายคนเนี่ยตั้งคำถามเลยว่าลักษณะที่คุณบินกำลังทำเนี่ย
ก็คือรับบริจาคแล้วเอาเงินไปซับน้ำตาให้ชาวอีสานแบบนี้เนี่ย

คุณบินออกมาโต้เลยนะคะบอกว่าไม่ได้ตบหน้ารัฐบาล
อาสาช่วยด้วยใจจริงค่ะคุณผู้ชม
แต่หลายคนก็อดตั้งคำถามต่อไม่ได้นะคะว่าเอ๊ะน้ำท่วมอีสาน
นายกไปใต้ทำไมน้ำท่วมอีสานรัฐบาลจะจัดงานเลี้ยงทำไมที่
นี้นายกก็ออกมาตอบคำถามเรื่องนี้แล้วนะคะ

พลเอกประวิทย์บอกว่าถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่า
งดจัดงานเลี้ยงไปก่อนนะคะ งานเลี้ยงของพักนะนะ
ใช่แล้วค่ะเมื่อวานนี้ค่ะพลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมใช้เวทีการสัมมนาข้าราชการในการชี้แจง
กรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่ตัวเองลงไปในพื้นที่ภาคใต้
ในขณะที่ภาคอีสานเขาจะตายกันอยู่แล้ว

ผมเนี่ยนะต้องไปดูระบบการระบายน้ำออกสู่ทะเลในภาคใต้
เพื่อรับมือกับอุทธกภัยในพื้นที่ภาคใต้
ที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องจากภาคอีสาน
เพราะฉะนั้นคนไทยฟังผมอย่ามาโจมตีผมแบบนี้
ผมมีเหตุผลของผมเพราะปัญหาที่เป็นอยู่ตอนนี้
คุณผู้ชมมีการพาดพิงไปถึงคนต่างประเทศด้วย
ปัญหาที่เป็นอยู่ตอนนี้ต่อให้คนต่างประเทศคนนั้น
คนนั้นกลับมาก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้

หลายคนรู้ดีว่าคนต่างประเทศคนนั้นนายกหมายถึงใคร

อย่างเขาเนี่ยน้ำตกมาท่วมเนี่ย นะโทษรัฐบาล ผมก็ไม่รู้ว่าไง รัฐบาลก็ยังทำอย่างเต็มที่ ก็มันตกมาห้าวันห้าร้อยมิลลิเมตรอะรู้หรือเปล่า รู้ แต่ก็จะด่าละ นะ คือถ้ารู้ว่ามันด่าได้ทุกเรื่องอะ อืม ไม่มี
ใครทำได้หรอกครับต่อให้ไปเรียกไอ้ใครอยู่ข้างนอกกลับมา
ก็ทำไม่ได้ ใครก็ไม่รู้กันอะ ทำแบบเดิมก็เจ๊งไปแบบเดิมอะ โอเคแล้วพูดมากก็อารมณ์เสียว่ะ
ต้องพูดมากอารมณ์เสียนะ คือเอาจริงๆนะเรื่องของภัยธรรมชาติอะมนุษย์เราเราก็รู้กันแหละว่าเราอะสู้ธรรมชาติไม่ได้ แต่ที่ประชาชนอยากจะเห็นคือความพยายามหรือว่าความเป็นห่วงเป็นก็
ที่อยากให้รัฐบาลแสดงออกมากกว่านี้

อยากจะช่วยเหลือพี่น้องชาวอีสานที่เขาประสบ

คือเมื่อวานนายกรัฐมนตรีพูดแบบนี้

หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอาทำไมไม่ดูภายในประเทศ

โดยเฉพาะจ่าพิชิตเพจดราม่าเอ็ดดิกเมื่อวานนี้

คือสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยเขาดูเขาเปรียบเทียบเรื่องของภาวะผู้นำ

นายกรัฐมนตรีคนที่เป็นผู้นำรัฐบาล

เพจจ่าพิชิตเขาก็บอกเลยว่า
คนที่นายกรัฐมนตรีพูดถึงตอนช่วงที่มีปัญหาน้ำท่วมหนักเนี่ย

แล้วก็แก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำได้ดีกว่า

ดูเองนะคะว่าใครเป็นนายกรัฐมนตรีนะตอนนั้น

การทำงาน ห้า ปีที่ผ่านมา
นายกจับประเด็นได้คือ
ประชาชนเคยชินกับสิ่งที่เคยได้

นายกบอกว่าที่พูดแบบนี้ไม่ได้ตำหนิใครนะ
เพียงแต่อยากให้ทุกคนเห็นว่าโจทย์ประเทศ

โจทย์ประเทศไทยมันอยู่ตรงไหน

แต่ทำไมประชาชนยังเดือดร้อน

แสดงว่าในระบบมันมีปัญหาหรือเปล่า
แล้วเขาพอใจพอเพียงได้แค่ไหนอย่างไร

ผมก็อึดอัดใจนะผมมีแต่ถ้าผมรวย
ประเทศไทยรวยนะผมอยากให้เขาจริง เออ
นายกก็พยายามที่จะถามต่อนะบอกว่าถ้าผมรวย

บ่นไปที่ไหนก็มีแต่คนขอเงิน
แต่คุณบินก็บอกนะว่าผมก็ไม่ได้รวย
แต่ทีนี้คำถามต่อก็คือเรื่องของการบริหารจัดการช้าไปไหม
คุณบินเข้าไปถึงไหนแล้วเรายอมรับว่า
ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณเนี่ย
ต้องมีขั้นมีตอนแต่วิธีการอื่นมันก็ทำได้นี่
แต่นายกบอกว่าสิ่งที่อยากจะทำต่อก็คือ
การร่วมรับบริจาคเงินมาใช้ดีกว่าไม่มานะคะ
วันนี้ค่ะรัฐบาลเตรียมจัดรายการพิเศษ
รวมใจพี่น้องไทยช่วยภัยน้ำท่วม
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยในพื้นที่ภาคอีสาน
ทางสถานีโทรทัศน์ช่องเก้านะคะ
คุณผู้ชมฟังนะคะก็ร่วมบริจาคได้
ตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
จะมารับบริจาคก็คือร่วมรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองเลยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งช่องทางประชาชนสามารถร่วมบริจาค
กองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรี
บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาธรรมเนียบรัฐบาล
ที่บัญชีขึ้นให้อยู่หน้าจอนะคะ
ได้ตั้งแต่ขณะนี้เป็นต้นไปนะคะแล้วก็เนี่ยช่องทางนี้ลดหย่อนภาษีได้นะ

แต่หลายคนกลัวนะว่ากลัวว่าคนจะบริจาคแล้วมันจะยอดน้อยกว่าการ บริจาคเข้าไปร่วมกับคุณบิน คุณบิน
ค่ะแต่คนกลัวมากกว่านั้นคือยอดบริจาคเนี่ยอันนี้ก็คุยขำนะว่าเอ๊ะเดี๋ยวจัดซื้ออะไรอีกเปล่า
เอาเป็นว่ายังไงก็ตามอยากให้ช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทธกภัยกันนะคะ
ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือด้วยอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรค่ะ
เราพักกันครู่หนึ่งก่อน น้ำลดลงมาบ้างแล้วอำเภอพิบูลมังสาหารที่อุบลราชธานี
ขอบคุณที่รายงานเข้ามาชาวอุบลติดต่อกับเราได้นะ